เมื่อวานนี้ค่ะเป็นวันแรกนะคะของการสวดพระอภิธรรมของ
ก็อุทิศชัยชนะเมื่อวานนี้ให้กับประธานสโมสรผู้ล่วงลับค่ะ
บรรยากาศงานสวดพระอภิธรรมศพนายวิชัยศรีวัฒนประภานะคะ
ประธานสโมสรเลสเตอร์ซิตี้และกลุ่ม King Power ค่ะ
ที่วัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหารนะคะ
สารากลางน้ำเต็มไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
มีบุคลากรในแวดวงต่างเข้าร่วมพิธี
ซึ่งเจ้าหน้าที่สำนักราชวังนะคะได้อัญเชิญน้ำหลวงอาบศพ
มายังวัดเทพศิรินทราวาสตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
แล้วก็เริ่มพิธีสวดพระอภิษฐรรมในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ซึ่งบุคคลในฝั่งรัฐบาลนะคะก็มีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณค่ะ
รองนายกรัฐมนตรีนะคะเดินทางมาถึงตั้งแต่ในช่วงเวลา
ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา แล้วก็มีพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเดินทางมาด้วยค่ะ
ส่วนเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะ
เลสเตอร์ซิตี้ค่ะบุกไปเยือนคาร์ดิฟซิตี้
แฟนบอลของทีมเลสเตอร์กว่า สามพัน คนนะคะ
ก็เดินทางไปที่คาดีฟพร้อมกับสวมเสื้อยืดสีขาว
รวมไปถึงมีการจัดทำป้ายในหลากหลายรูปแบบนะคะ
เพื่อร่วมไว้อาลัยให้กับนายวิชัยศรีวัฒนประภา

และก่อนเกมก็มีบรรยากาศอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
เตะแล้วก็สตาฟโค้ชทีมเลสเตอร์นะคะ
รวมตัวกันกลางสนามมีพิธียืนสงบนิ่ง
เพื่อระลึกถึงประธานสโมสรที่สร้างประวัติศาสตร์
คว้าแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษสมัยแรกในฤดูกาล สองพันสิบ
รวมถึงผู้เสียชีวิตอีกสี่คนจากเหตุการณ์อุบัติ
เช่นเดียวกันกับเกมอีกหกคู่เมื่อวานนี้นะคะ
ที่มีพิธีไว้อาลัยก่อนเริ่มเกมเช่นเดียวกันค่ะ

ทีมจิ้งจอกสยามค่ะก็เฉือนชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์นะคะ
ได้ประตูชัยจากเดมาไรเกรนาทีที่ห้าสิบห้าซึ่งเดมาไรเกรค่ะ
ก็โชว์เสื้อที่มีข้อความว่า ฟอร์คุณวิชัยมอบประตูนี้ให้กับประธานสโมสรด้วย
และหลังจากจบเกมนะคะนักเตะแล้วก็สตาฟโค้ชของทีมเลสเตอร์ค่ะ
เดินมาที่อัฒจันทร์ฝั่งกองเชียร์ทีมเยือนเพื่อร่วมร้องเพลงนะคะ
แฟนบอลแต่งขึ้นมาเพื่อนายวิชัยประธานสโมสรที่ทำให้ความฝันของชาวเมืองเลสเตอร์
คว้าแชมป์ลีกสูงสุดเกิดขึ้นแบบไม่มีใครคาดคิดค่ะ แล้วก็มีรายงานด้วยนะคะ
ว่านักเตะของทีมเลสเตอร์ซิตี้ค่ะจะเดินทางมาที่ไทยนะคะ
เพื่อมาร่วมสวดพระอภิษฐรรมนายวิชัยวันนี้นะคะ
จะมาถึงเวลาประมาณ สี่โมงเย็นนะคะ สี่โมงยี่สิบห้านาทีนะคะ
ส่วนการสวดพระอภิธรรมนายวิชัยก็จะมีพิธีจนถึงวันศุกร์ที่ เก้า พฤศจิกายนนี้ค่ะ
ส่วนผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะ